ถึงเรื่องของโชคลาภนะครับหลายคนก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้
แต่ฟังเราเล่าไปเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เดี๋ยวจะพาไปที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยไปกันที่นั่นเยอะมากจริงครับ

เมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
เขาบอกว่าตลอดทั้งวันนะสาธุชนจำนวนมากก็เดินทางมาที่วัดกันแบบไม่ขาดสาย
มาพร้อมกับเครื่องเส้นไหว้จำนวนมาก

อันเชิญอะไรอะไอ้ไข่ไง

ไอ้ไข่กุมารทองที่เชื่อกันว่าสามารถให้อะไรก็ได้ดั่งใจหวัง
แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ
เขาบอกว่าโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภเนี่ยหลายคนเขาก็หวังในเรื่องนี้
แล้วถามว่าอันเชิญไอ้ไข่มาจากไหน
เขาบอกว่าอันเชิญมาจากวิหารมายังสถานที่ที่เป็นสาราด้านข้างวิหารนี่แหละ
เขาบอกว่ามีเสียงร่ำลือกันว่าชาวบ้านเขาบอกต่อ
ไอ้ไข่เนี่ยแสดงปฏิหารนะ ออกมาให้เห็นเลยอะ อืม
เขาบอกว่ามีชาวบ้านนะทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่เห็นไง
เห็นเด็กผมจุกออกมาเดินเล่นอยู่กับม้าภายในวัดใส่ในช่วงเวลาค่ำคืน
จริงหรือไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะคอนเฟิร์มยืนยันกันไม่ได้
เพราะมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากจะมีชาวบ้านมาร่วมพิธี
ใครคะ เดี๋ยวจะให้ดูให้ทำความรู้จักกันไว้
เขาบอกว่าเป็นคนดวงดีคุณกรยาทัศนัย
เป็นอะไรกับคุณทัศนัยโค้ทองผู้ประกาศเราหรือเปล่า

เลี้ยงให้กับผู้ที่มาร่วมงานได้กินอย่างจุใจ

แล้วกลับไปก็สมหวังดังคำขอ
เฮ้ยก็เลยมาทำบุญแบบนี้

มาทำบุญให้ชาวบ้านที่เขามาที่วัดเนี่ยได้อิ่มน้ำสำราญกันไป
แต่เรื่องของโชคกับไอ้ไข่อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
แต่ว่ายังไม่หมดกับเรื่องราวของไอ้ไข่นะคะ
ต่อกันที่จังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ที่นี่ก็มีการทำพิธีอันเชิญไอ้ไข่เหมือนกัน
เป็นการอัญเชิญไอ้ไข่จากวัดศรีชนตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาปฏิสถานณวัดคลองสองตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
แถมงานนี้ยังมีเหล่าบรรดานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
อย่างคุณสดใสรุ่งโพทอง

และเหล่าคนดังอีกมากมายมาร่วมพิธี
งานนี้ก็มีความฮือฮากันล่ะค่ะ
เพราะว่านอกจากฮือฮาที่นักร้องลูกทุ่งชื่อดังมาร่วมงานแล้ว
มีเรื่องราวฮือฮาเกิดขึ้นด้วย

เนื่องจากว่าในพิธีจะมีการถวายประทัดหมื่นนัด
ซึ่งก่อนที่จะจุดประทัดก็เกิดเรื่องแปลกค่ะ
เมื่อปลายทงหางประทัดหลุดออกมาก่อน
ทั้งที่เราเนี่ยมักจะจุดประทัดก่อนแล้วสุดท้ายถึงจะเห็นปลายทงใช่ไหมคะ
มันหลุดมาก่อนชาวบ้านเขาก็เลยฮือฮาว่า
ไอ้ไข่น่าจะให้โชคแน่เลย
มันก็เป็นความเชื่อที่ว่ากันไปนะคุณผู้ชมยังไม่หมด
สุดท้ายมากันที่วัดสังกษีตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีจ้า
ชาวบ้านกว่า ห้าพัน คนค่ะมาร่วมพิธีแห่รูปปั้นไอ้ไข่ไปตั้งที่ศาลาหลังใหม่
ซึ่งเป็นสาราที่ชาวบ้านสายบุญร่วมกันสร้างขึ้นมา
หลังจากที่ได้รับโชคลาภจากไอ้ไข่กันหลายงวดนะคะ
บอกเลยว่าการอัญเชิญครั้งนี้จัดเต็มเป็นพิเศษเพราะมีการเชิญคณะสิงโตมาร่วมแจมด้วย
ก็คือคณะสิงโตมาแห่ ต้องบอกเลยว่างานนี้มีเรื่องราวแปลกที่สร้างความฮือฮาเกิดขึ้นอีกเช่นกัน

นี่แหละค่ะเหตุการณ์แปลกที่บอกก็คือมีหญิงสาวคนนึงที่มาร่วมในพิธี
ล้มลงไปนอนกับพื้นร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าดีใจดีใจ
ก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เนี่ยต้องช่วยกันพยุงตัวเธอขึ้นมาแล้วก็พาไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาส
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ปะพรมน้ำมนต์ที่ศีรษะให้นะคะแล้วอาการของเธอที่ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายเนี่ยก็ หายกลับมาเป็นปกติดังเดิมแบบนี้
ซึ่งเธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากที่พรมน้ำมนต์เสร็จหลวงพ่อบอกกับเธอว่าน่าจะเป็นบริวารของไอ้ไข่นี่แหละที่มาแฝงอยู่ในร่างของเธอแต่
ทั้งหมดทั้งมวลบอกคุณผู้ชมอีกครั้งดังว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของการไหว้บวงสวงกราบไหว้ไอ้ไข่ซึ่งต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยไอ้ไข่นี่ฮอตจริงอะไรจริง
เราก็เลยรวบรวมบรรยากาศแต่ละวัดแต่ละสถานที่ที่เขามีพิธีการเกิดขึ้นมาฝากคุณผู้ชมกัน
ใช่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางคนอาจจะไม่ได้มีความเชื่อในส่วนนี้ก็ไม่ว่ากันดูเป็นข่าวเป็นสีสันกันไปนะคะแต่